อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อน
ร้อนหนาวแล้วนะคะช่วงนี้ฝนตกชุกค่ะคุณผู้ชม
สิ่งที่ตามมาก็จะมีพวกมาลงแมลงมาทำให้เกิดความรำคาญ
และอาจจะเกิดทำให้เป็นอันตรายต่อพวกเราได้แล้วต้องเตือนอย่างนี้นะคะ
ว่าช่วงสุดสัปดาห์ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยฝนจะตกชุกหลายพื้นที่เลยค่ะ
สังเกตสีคุณผู้ชมสีส้มชมพูแดงนี่คือฝนตกชุกฝนตกหนาแน่น
เฉพาะตอนกลางของประเทศไทยเนื่องจากว่ามีร่องฝนพาดผ่านตอนบนนะคะ
ส่วนลมประจำฤดูก็มีกำลังแรงมากขึ้นด้วยจึงทำให้ช่วงนี้นะคะ
สามถึงสี่ วันนี้เนี่ยฝนตกหนักหลายพื้นที่นะคะ
แล้วก็ตกกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคค่ะโดยมากแล้วนะคะ
จะเป็นพื้นที่ลุ่มพื้นที่ที่มีต้นไม้เยอะต้องระมัดระวังกันให้ดีค่ะ
แล้วใครที่ออกเดินเรือก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะดังนั้นแล้วค่ะ
เรามาคาดการณ์การพยากรอากาศล่วงหน้านับตั้งแต่วันนี้นะคะ
ไปจนถึงวันที่สิบแปดกรกฎาคมกันก่อนเลยนะคะ
สภาพอากาศโดยรวมจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่นะคะ
พื้นที่ลาดเชิงเขาเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
เกษตรกรต้องทำทางระบายน้ำให้ระมัดระวังโรคเน่าในผักผลไม้
อย่างเช่นแก้วมังกรเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีแล้วก็ไม่ควรปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะนะคะ
ภาคกลางภาคตะวันออกค่ะฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่พื้นที่
ริมน้ำใกล้ทางน้ำไหลผ่านให้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งนะคะ
เกษตรกรให้ระมัดระวังโรคที่เกิดจากเชื้อราในมันสำปะหลังยางพารา
และควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนให้สัตว์น้ำค่ะส่วนทะเลคลื่นลมแรงสูง สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นงดกิจกรรมทางทะเลนะคะ ส่วนภาคใต้ค่ะฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
เกษตรกรระมัดระวังโรคเชื้อราในยางพาราทะเลอันดามันคลื่นสูงกว่าอ่าวไทยนะคะ
จุดที่มีฝนคลื่นสูงกว่าสามเมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้กันด้วยนะคะ
เป็นช่วงเวลาที่ฝนตกชุ่มฉ่ำนะคะดังนั้นแล้วพื้นที่ใดต้องการฝนกรุณากักเก็บน้ำเอาไว้ใช้
แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาในช่วงฝนตกก็คือสัตว์มีพิษไม่มีพิษมันอาจจะออกมาหาที่ที่ปลอดภัย
ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบบ้านเรือนของเราด้วยนะคะว่ามีสัตว์แปลกปลอมอะไรมาหรือไม่
ยิ่งช่วงนี้มีสัตว์ที่มาสร้างความรำคาญด้วยดูแลให้ดีนะคะ
ดิฉันเองคงต้องไปจัดการเหมือนกันโอ้โหแมลงเยอะเหลือเกินลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ